ก็ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคลับ

ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ก็จะเป็นเกมแรกของโทรเมนต์

ยังเดินทางไปไม่ถึงแล้วก็จะไปสมทบกับทีม

ทั้งเจชนะทิพย์ทั้งธีรทรบุญมาทัน
ที่ลงแข่งขันในศึกเจลีก

ที่จะต้องเดินทางตรงจากเยอรมันนะครับ
สมทบกับทีมในช่วงเกมที่๒

ซึ่งทีมไทยเนี่ยลงซ้อมเมื่อวานครั้งที่สองครับ
ที่ยี่สุนสเตดียมการซ้อม

ขาดเจนพบโพขี่ติดปัญหาเรื่องของเอกสารนะครับ

ก็ภาพการซ้อมบรรยากาศนะครับ

แม้ว่าจะเริ่มซ้อมเข้มข้นขึ้นเรื่อย

พอใจกับนักเตะที่พยายามซึมซับกับ
คติกที่ได้ใส่ไปในระหว่างการฝึกซ้อม

ซึ่งหวังว่าระบบการเล่นจะพร้อม
สำหรับการฝึกซ้อมใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
ไปที่การพัฒนาความสัมพันธ์ในทีมโดยรวม

เกี่ยวกับวิธีการเล่นในศึกชิงแชมป์อาเซียน

ความแตกต่างของการเล่นอาเซียนคลับครั้งนี้กับครั้งก่อน
ก็คือครั้งนี้มาเล่นสิงคโปร์ทั้งโทรเมนต์

ในวัย ยี่สิบสาม ปีก็ถือเป็นอีกก้าว

ครั้งนี้ก็จะพยายามทำความรู้จักกับนักเตะอีกหลายคน
ซึ่งคิดว่าน่าทำผลงานออกมาได้ดีครับ
ก็ น่าจะเน้นเรื่องเทคติกและความเข้าใจของเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม
รู้สึกดีใจครับแล้วก็เห็นพี่เพื่อนหลายคนอะไรอย่างนี้ที่เข้ามาใหม่
ก็พยายามทำความรู้จักกันครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ครับ เราเป็นศูนย์หน้า
ขณะที่มาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับก็บอกว่ามีเวลาเตรียมทีมไม่มาก
พยายามเน้นเรื่องของระบบแนวทางที่ต้องการในการเจอกับตีมอร์ซึ่งทุกคนก็มีความมุ่งมั่น
ยังมีเวลาในการฝึกซ้อมและคิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับเกมแรก
และยังเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะทีมชาติไทยว่าจะทำให้ทีมผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมไทยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ห้า ธันวาคม พรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับตีมอร์
สิบเอ็ด ธันวาคมครับทุ่มครึ่งเจอกับเมียนมาหรือว่าพม่านะครับแล้วก็ สิบสี่ ธันวาคม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับฟิลิปปินส์
แล้วก็สิบแปดธันวาคมนัดสุดท้ายของรอบแรกเจอกับสิงคโปร์เจ้าภาพในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ก็บอกนะครับว่าบรรดานักเตะอายุน้อยที่น่าจับตามองจากสิบชาติในอาเซียนที่คาดว่าแจ้งเกิดในรายการนี้เช่นเดียวกับรุ่นพี่ที่เคยสร้างชื่อมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์หรือว่าเหงียนกวางไฮซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ตัวความหวังจากทางเลสเตอร์ซิตี้รวมอยู่ด้วยก็มีการบรรยายสรรพคุณของธนวัฒน์เอาไว้ว่าเป็นนักเตะที่มีความปราดเปรียวอ่านเกมได้ค่อนข้างดีและก็มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นจึงน่า
จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแนวรุกให้กับมาโนโพลกิ้งได้ใช้งานในการทวงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ครับ นอกจากนี้โผดังกล่าวก็ยังมีชื่อของมูซินโญ่ของติมอร์นะครับ แล้วก็มีนออดัมอับดุลลาของสิงคโปร์ เฮนเทสอ่องของเมียนมา เหงียนเฮิงดึกนะครับของทางเวียดนามบุญประจันทร์บุญกองจากทางสปปลาว วิตันสุไลมานของอินโดนีเซียแล้วก็ลุกมันฮาคิมของมาเลเซียรวมอยู่ด้วยนะครับ
ไทยที่สองอาเซียนครับอันดับที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็มีฟิลิปปินส์นะครับอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเมียนมาที่สี่ของอาเซียนนะครับหนึ่งร้อย
อันดับห้ามาเลเซียหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิงคโปร์อันดับหกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบอินโดนีเซียหนึ่งร้อยหกสิบหกอันดับเจ็ดอันดับแปดกัมพูชานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบของโลก
แล้วก็สปลาวนะครับอันดับที่เก้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าของโลกส่วนติมอร์นะครับอันดับที่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าของโลกนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันสำหรับศึกอาเซียนคัพติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันได้นะครับ